ผู้ชายคนหนึ่งนอนกับพื้นถนนร้องไห้กอดไก่ชนที่มันตายแล้ว
มันถูกจักรยานยนต์เนี่ยเหยียบตาย
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับวันนี้เราตามไปหาหาเขามาแล้วนะครับ
ทำไมรักไก่ตัวนี้จังเลยอะ ฮะลูกพี่

นี่ฮะ โอ้โห ร้องไห้อยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ
ไก่นี่คอพับคออ่อนตายไปแล้วฮะ

คือเป็นไก่ชนที่เขารักมาก

บอกตีชนะมาแล้วด้วยนี่เห็นไหมฮะ

หลวงพ่อที่สุรินเนี่ยให้มา
เอามาเลี้ยงแบบตั้งแต่เล็กเลี้ยงเหมือนลูกเลย
ใช่เขาบอกกินด้วยกันนอนด้วยกันตลอดเลยค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วคนเลี้ยงไก่ชนจะรู้
อาบน้ำอาบท่าเช็ดเนื้อเช็ดตัว
โอ้โหป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลอย่างดี
นี่ฮะแล้วถามว่าเอาเจ้าองค์หมากมันมาตายอย่างนี้ได้ยังไง

ผมอุ้มองค์บากกลับจากแคมป์คนงานจะขี่รถกลับบ้านนะ
ระหว่างทางที่ขี่รถมาตามถนนเนี่ยมือนึงก็อุ้มองค์บาก
อีกมือหนึ่งก็แน่นอนแฮนด์รถจักรยานยนต์
ระหว่างทางเนี่ยมันหลุดมือฮะองค์บากมันกระโดดลงไปกลางถนน
แล้วมีจักรยานยนต์วิ่งตามหลังมาโอ้โหโชคร้ายมาก
เหยียบทับพอดีเลยฮะ มันตายคาที่เลยครับ
กู้ภัยมาต้องปลอบใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
กว่าเขาจะแบบตั้งสติได้ยอมลุกขึ้นมาฮะ

เห็นไหมเย็นยันค่ำอะ
สุดท้ายกู้ภัยบอกว่าเอาอย่างนี้
เอาละรู้ว่าเสียใจแต่เอาอย่างนี้
เดี๋ยวจะประสานทางเจ้าของฟาร์มไก่ชนในพื้นที่ให้ที่ฉะเชิงเซาเนี่ย
เดี๋ยวจะขอลูกไก่ชนตัวใหม่มาให้เลี้ยงดูแทนองค์หมาก

สุพัฒน์ก็ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย
แต่ก็ยังเสียใจอยู่
อุ้มร่างเจ้าองค์บากขึ้นรถกระบะของกู้ภัย

เพราะว่าจักรยานยนต์ก็ล้มคว่ำแล้วช่วงที่หลุดมือไปนะฮะ
วันนี้เราไปหาคุณสุพัฒน์ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่ฮะที่บ้านของเขา
สุพัฒน์ก็พาไปดูหลุมฝังเจ้าองค์บากก่อนเลย

บอกผมฝังไว้ที่หลุมแล้วนี่ฮะ มีน้ำดงน้ำแดงเอามาไหว้ด้วยเห็นไหม
แล้วมีอีกหลุมหนึ่งด้วย ผู้สื่อข่าวของเราคุณปียชาติถามว่าหลุมอะไร
บอกอันนี้ก็ไก่ชนอีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าแจ้
ได้มา พร้อมกับองค์บากนี่คือเจ้าแจ้ เมื่อก่อนมีสองตัว
แจ้เนี่ยมันตายไปก่อนเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะ

เมื่อวานนี้เอ้าองค์บากที่เหลืออยู่ตัวเดียว
กระโดดหลุดตอนอุ้มขี่จักรยานยนต์โดนรถเหยียบตายอีก

คือคุณสุพัฒน์บอกว่าชอบไก่ชนตั้งแต่เด็ก
แล้วไปบวชตอนที่จะศึกออกมา
เนี่ยหลวงพี่ที่วัดท่านก็ให้ไก่ชนมาสองตัว

สุดท้ายเนี่ยตายทั้งสองตัวเลยดูแลอย่างดี

กลางคืนนี่กางมุ้งให้นอน
โอ้โห ตอนนี้ฝังไว้ทั้งสองตัวแล้วนะครับ
เจ้าแจ้เนี่ยจะอายุหนึ่งปีองค์บากอายุเก้าเดือนนะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวฟังคุณสุพัฒน์หน่อยนะฮะ ค่ะ
ไอ้เจ้ก็โดนไปเมื่อประมาณ

ไอ้เนี่ย ผมรักที่สุดเลย
ผมไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
ผมรักเลย รักเหมือนลูกของผมอะ
แต่ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว

ด้วย ครับ ผมรักมาก ผมไม่ให้ยุงกัดหรอกให้กัดถ้ากัดกัดผมได้แต่อย่ากัด ไก่ผมอะ
เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ รักขนาดไหน ครับ เลี้ยงไว้ดูครับ รัก
มากครับรักเหมือนลูกเลยครับ
ตัวนี้ก็คือตั้งใจจะเลี้ยงให้อย่างดีเลยใช่ไหม
ครับผมผมเอาไปซ้อมครับแต่ผมไม่เอาออกไปชนครับ

ชนะตลอดครับ ไก่ผมผมเลี้ยงมากับมือครับ
นี่นี่บอกผมรักยิ่งกว่าเมียผมอีกอะ

เข้าใจพี่สุพัฒน์นะใช่ไหมคือคนที่เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนชนิดไหนก็ตามแต่
เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงนกเลี้ยงไก่พอเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา
ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวเล็กเรารักมันนะรักมากเลยนะ

คือองค์บากเนี่ยคุณสุพัฒน์บอกว่าพาไปซ้อมอย่างเดียวยังไม่ได้ขึ้นชนจริงเลยนะชนะตลอดนะ
คนขอซื้อเนี่ยราคาหลักแสนนะฮะเขาไม่ขายนะครับ
สุดท้ายเมื่อวานเอามาตายซะแล้วนี่ญาติญาติบอกว่าต้องช่วยปลอบใจกันอยู่นะฮะ
เพราะว่าสุพัฒน์เขารักไก่ชนของเขามากก็ปลอบใจกันว่าเดี๋ยวจะหาตัวใหม่มาให้เลี้ยง ไปช่างมันเถอะผมบอกงี้ขอแค่คนมันไม่เป็นไรนะ เออคนไม่เป็นไรวันนี้มันเสียใจมันเลิกเอารถมาคืนให้ผมมันยืมรถผมไปก็ร้องไห้อยู่ครับมันร้องไห้อยู่ ร้องไห้
นี่เรามีคลิปที่คุณสุพัฒน์เขาเลี้ยงไก่ของเขาเนี่ย นี่ตอนซ้อมองค์บากไปซ้อม
ตอนนี้องค์บากไม่อยู่แล้ว โอ้โหนี่คนขอซื้อเป็นแสนนะไม่ขายนะคุณสุพัฒน์ไม่ขายนะฮะ ค่ะ
โอ้โห ครับก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเขารักของเขานะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่ตะบนเขาดินที่บังปะกงนะครับผู้ใหญ่ธนากรสอนศรี
บอกว่าตอนนี้ได้ขับรถไปที่ โกเซมฟาร์มมังกรแดนใต้ที่ปรานบุรีประจวบคิริขันธ์
เพื่อไปขอลูกไก่ชนนะเป็นพันธุ์ไทย แล้วก็พันธุ์พม่าด้วยจากฟาร์ม
เดี๋ยวจะเอามาให้สุพัฒน์เนี่ยเลี้ยง ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เป็นห่วง
เดี๋ยวจะมาถึงสักน่าจะค่ำมืดวันนี้น่าจะถึงได้นี่ฮะ
สุพัฒน์บอกเดี๋ยวถ้าได้มาจริงผู้ใหญ่เอามาให้เนี่ยผมก็จะเลี้ยงดูแบบอย่างดีเลย
สุพัฒน์ก็แหมพามันขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ระวังหน่อย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าเวลาพาเดินทางโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์
มันจะต้องมีกระเป๋ามีตะกล้าพิเศษสำหรับใส่สัตว์เลี้ยง
ไม่อย่างนั้นก็จะอันตรายมือนึงอุ้มมือนึงจับแฮนด์มันอันตรายเวลาใช้รถใช้ถนนด้วยนะ นะคะ